คือถ้าเกิดว่าจะท้ากับพี่เบิร์ตเนี่ยท้าด่วนกับพี่เบิร์ตไม่ได้อะ

คุณลุงวัยแสยิตค่ะครับปีนต้นตานสูงลิ้ว

ฉายาคุณลุงมือตุ๊กแก่

คือคุณลุงเนี่ยปีนต้นตานใช่ไหมคะให้ดอมแข่งปีนต้นงิ้ว
ค่ะ ไปดูกันค่ะ ครับ

คือถ้าเกิดว่าจะท้ากับพี่เบิร์ตนี่คือไว้ใกล้เคียงกัน

พี่เบิร์ตเนี่ยเอาแค่เดินไปต้นตานก็เหนื่อยแล้ว
คือเห็นก็ท้อแล้วไม่มีทาง

นี่คือมือเปล่าเท้าเปล่าอะ
ต้องแข็งแรงขนาดไหน ลุงลุงหรือลิงอะ
ทำไมปีนเก่งขนาดนี้ ลุงจริง
อายุแกจะหกสิบวัยแซยิตแล้วว่าห้าสิบเจ็ดแล้ว
คุณลุงสนทิโพเตี้ยอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะ

ท่านเป็นรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลับ

เสียวแกจะร่วงลงมาค่ะแต่แกบอกว่าไม่เคยนะ

เนี่ยไปตัดตานสดเนี่ยเอามาขาย
นี่คืออาชีพหลักนะอาชีพรองเนี่ยเป็นรองเป็นรองจริง

เป็นอาชีพที่คือต้องใช้ร่างกายที่แข็งแกร่งมากนะคะ

ชอบความท้าทายด้วยนะคะที่สำคัญต้องชำนาญนะไม่ชำนาญอย่าไปเลียนแบบนะคะคุณผู้ชมแล้วมาสูงดูสิพี่เบิร์ต สูงมากสูงจริงๆแต่ละวันนะคะคุณลุงสนธิบอกว่าต้องออกไปปีนต้นตาลตามท้องทุ่งเนี่ยคือที่ตกลงตกลงเช่าต้นตาลไว้ในราคา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทต่อต้นต่อปีไโอ้สูงเท่า ไหร่เนี่ย ฮะสูงมาก ว้กว่า หนึ่งพัน ต้นต้นตาลนี่เช่านะ นะคะ เช่ากว่า หนึ่งพัน ต้นทั่วจังหวัดอ่างทองเลยดิฉันลืมบอกไปใช่ไหมอยู่ที่อ่างทองโพทองนะคะเออปีนต้นตาล ครับ ฮะ

เลยนะคะมันอาศัยอยู่ตรงนั้น คุณลุงบอกว่าเคยโดนนะจ๊ะไม่ใช่ไม่เคยโดน และที่สำคัญกลัวใบตาลเนี่ยจะบาด เออใครที่จะจะลองแบบคุณลุงเนี่ยต้องระวังระวังรอบด้านเลยอะ เนาะเนาะเนาะเนาะอะนี่ไงดอม ครับเอา เออ ต้องไปแข่งแล้วนะเนี่ยลุงเก่งขนาดนี้
คุณลุงบอกว่าเคยเข้าแข่งขันอ่า
การเฉาะตานเร็วได้รับรางวัลที่หนึ่งของจังหวัดอ่างทองด้วยนะ
ตานเร็วนะคะอ่านี่แหละคุณผู้ชม
ทีนี้ร้านของคุณลุงเนี่ยตั้งอยู่ริมถนนก่อนถึงวัดขุนอินทประมูล
มีทั้งน้ำตาลสดน้ำตาลปึกหัวตาลขนมตาลเปิดขายทุกวันนะคะ
เก้าโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นคือแกไปปีนมาเอง
แล้วเอาผลมาเฉาะเองอีกขายทั้งผลขายทั้งผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากลูกตาล โอ้โหน่า
ฉะนั้นจะซื้อตานผลิตภัณฑ์จากตานอย่าไปต่อเขาเลยนะเห็นไหม
กว่าจะได้มายากลำบากเสี่ยงอันตรายด้วย ทั้งปีนทั้งเฉาะเสี่ยงจะเจอสัตว์มีพิษอีกนะ